ในการวิ่งวันที่ยี่สิบสองที่จังหวัดชุมพร
แน่นอนแล้วครับตลอดระยะตลอดเส้นทางก็มีประชาชน
มาทั้งให้กำลังใจแล้วก็มาทั้งมอบเงินบริจาคกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เรามาดูบรรยากาศในตลอดครึ่งวันเช้าที่ผ่านมานี้กันนะครับ
บรรยากาศวันที่ยี่สิบสองของโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวนี้ใครก็ต้องเรียกพี่ตูนพี่ตูนแล้ว ใช่
เราก็เรียกติดปากไปด้วยพี่ตูนด้วยฮะ

ตูนเมื่อเช้ามีอาการบาดเจ็บสะสมนิดหน่อย
เจ็บบริเวณขาเมื่อเช้าวิ่งแบบกระเพลกหน่อยนะครับ
ซึ่งวันนี้เส้นทางการวิ่งของนักร้องหนุ่มและคณะ
ได้ออกสตาร์ทจากแหลมแท่นรีสอร์ท
เพื่อจะเข้าสู่จุดเช็คพอยต์ที่๒
บริเวณอู่ช่างทรระยะทางสิบห้าจุดหกกิโลเมตร
โดยที่เมื่อเช้านี้มีกำลังทหารกองพันธานราบที่๑
กรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า ค่ายเขตอุดมศักดิ์
มณฑนฐานบกที่ สี่สิบสี่ จำนวน ยี่สิบ นายเข้าร่วมวิ่งด้วยนะครับ
เจ้าคุณฐานลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์
กว่า ห้าร้อย คน มายืนรอให้กำลังใจอย่างมีระเบียบครับ
บอกว่าเข้าแถวหลังเส้นขาวระเบียบเป๊ะเลยนะฮะ รักมาก
แล้วก็ไม่มีการเข้าไปถ่ายรูปนะครับ
เพื่อไม่เป็นการกีดขวางเส้นทางวิ่งของพี่ตูนเขา
แล้วก็ป้องกันไม่ให้พี่ตูนเขาบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วย
รวมถึงได้มีการอวยพรให้วิ่งไปถึงปลายทางได้สำเร็จนะครับ
หลังจากวิ่งจบเซตที่หนึ่งก็มีคุณเอกชัยศรีวิชัยนี่แหละครับ
นักร้องชื่อดังปากใต้ร่วมรอรับให้กำลังใจ
พร้อมกับมอบพวงมาลัยธนบัตรให้กับนักร้องหนุ่ม
เพื่อเป็นกำลังใจพูดคุยกันทักทายกอดกันเนี่ยนะครับ

นับถือใจของตูนที่ออกมาทำความดีเพื่อสังคม

การทำความดีทำเพื่อสังคมทำได้
ต้องเริ่มที่ตัวเองครับฟังเสียงกันหน่อย
สำหรับในโครงการนี้ก็อ่า

เราพร้อมที่จะหาเงินมาร่วมบริจาคกับน้องได้ก็มาสมทบ
ครับผมจะเป็นวิธีการอาจจะเป็นวิธีการของผมเอง
คือไอ้เรื่องวิ่งเนี่ยวิ่งยากหรอกเพราะเราเดินเพื่อนยังจูงอยู่เลย
ก็ต้องต้องหาวิธีการแบบก็ต้องมาช่วยกัน
แต่วันนี้เป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่โอกาสที่มาส่งน้อง
ในฐานะที่เขามา มาจากภาคใต้
แล้วเราเหมือนกับเหมือนกับ เป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าบ้านก็ต้องออกมาต้อนรับหน่อยนะฮะ

แล้วก็มีหลายบุคคลก็มอบเงินสนับสนุนในโครงการนะครับ
วันนี้พี่ตูนและคณะจะวิ่งมุ่งสู่อำเภอบางสะพานน้อย

เขาก็บอกว่าก็จะเป็นความยิ่งใหญ่อีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่าถือว่าเป็นพี่ตูนเริ่มต้นโครงการแรก
ประจวบคลีขันในการช่วยเหลือโรงพยาบาลบางสะพาน
หลังจากนั้นจึงเกิดเป็นโครงการประดับประเทศโครงการนี้นะครับ
ขณะนี้ยอดเงินบริจาคพุ่งกว่า สามร้อยสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ
รวมระยะทางการวิ่งตั้งแต่ที่จังหวัดยาลา
เริ่มต้นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนมาจนถึงเวลานี้ แปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรแล้วนะครับ